วันนี้วันสุดท้ายนะครับวันนี้วันที่สิบหกวันแห่งความสุขด้วยนะครับ
ตัวเลขดีนะครับลุ้นกันเองนะฮะ
แต่ว่าของผมนี่นะครับเป็นห่วงครับเรื่องการเดินทางกลับมาสู่การทำงาน
กลับมาสู่ความจริงและที่สำคัญที่สุดครับ
มอเตอร์ไซค์นี่แหละครับสำคัญนะครับ
ภาพที่จะให้เห็นต่อไปเนี่ยครับเป็นภาพที่บอกว่า
ห้ามลอกเลียนแบบกับการเดินทางมาทำงานนะครับ
ดูภาพนี้กันเลยครับว่าจะสนุกสนานเป็นอย่างไรเชิญชมเลยครับ
สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องนะครับเห็นคลิปแล้วทิศเป้นับถือจริงๆ
นับถือทั้งทั้งเจ้าหนุ่มคนขับและเจ้าตัวสาวสวยคนนี้ที่ซ้อนท้าย
มันช่างเป็นคู่ที่เหมาะสมกันเสียนี่กระไร
ไม่ว่าฝ่ายชายจะยกล้อกี่ทีหลังแทบจะคลูดไปกับพื้น
สุดยอดจริงๆครับ
ทิศเป้ละสงสัยสงสัยเหลือเกิน

ยกล้อจังเลยเนี่ย
มาที่สาวน้อยแก้มยุ้ยคนนี้
ไม่รู้ว่าคุณแม่ห้ามไม่ให้กินขนมหรือเปล่า
หรือว่ากลัวถูกแย่งกินกันแน่
ถึงได้แอบซ่อนขนมไว้ใต้ผ้าห่ม
แอบเคี้ยวดุยๆแบบนี้ละลูกเอ้
เป็นเพราะแบบนี้หรือเปล่าถึงได้แก้มยุ้ย
ทิศเป้ห่วงว่าต่อไปตัวจะกลมด้วยล่ะสิลูก
เลยอะอะอะเขาเห็นนะตัวเอง

จะรอไปไหนกันนะลูก

ไม่บรรยะบัญญังกันเลยทีเดียว

ทางโกรธขึงถ้าใครไม่รับ มีทั้งลีลาพลิ้วยั่วยวนก่อนแจก เจ้าตัวเขียวก็ร่าเริงเกิน ส่วนตัวขาวทำไมเหมือนที่ตั้งใจไม่อยากทำ

คนนี้ล่ะทำไมนอนแจกขนาดนั้นใครผ่านไปผ่านมาก็รับใบปลิวเขาหน่อยนะน่าสงสาร ถ้าเป็นแบบนี้นะทิดเป้ขอบอกคำเดียวว่าอย่างนี้ก็